พบกับหมอไก่พอพาที่นี่เลย
สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ

ต้องตั้งใจฟังหมอไก่ให้ดีเลยนะคะ
เพราะว่าในวันนี้ค่ะหมอไก่จะมาจัดอันดับสามราศีนะคะที่ดวงปังที่สุดดีที่สุดและรวยมากที่สุดในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ
จะมีราศีของคุณผู้ชมด้วยหรือเปล่านะคะเดี๋ยวต้องมาฟังกันค่ะ
สำหรับราศีแรกนะคะที่ดวงชะตาดีไม่ใช่น้อยเลยนะคะนั่นก็คือชาวราศีกุมค่ะ
สำหรับชาวราศีกุมนะคะเรียกได้ว่าปาฏิหาริย์มาเยือนในชีวิตแล้วค่ะเพราะว่าสิ่งไหนที่คุณคิดว่าไม่น่าจะได้
ก็กลับได้แบบงงความสำเร็จจะเข้ามาแบบที่คุณไม่ได้ตั้งใจนะคะ
สำหรับเรื่องของการเงินนะคะบอกได้เลยค่ะว่าชาวราศีกุมจะมีโอกาสได้กุมเงินสดกำเงินสดเอาไว้ในมือของคุณนะคะ
แล้วชาวราศีกุมค่ะคุณมีโอกาสที่จะร่ำรวยได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณนะคะ
ถ้าสมมติว่าในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีคุณมีแรงเท่าไหร่คุณยิ่งขยันยิ่งทำคุณก็จะยิ่งได้มากนะคะ
ตัวเลขในบัญชีก็จะยิ่งพุ่งพุ่งมากขึ้นเรื่อยค่ะ
ขอให้ชาวราศีกุมนะคะขยันให้มากรับรองว่าตัวเลขในบัญชีเห็นแล้วดีต่อใจแน่นอนค่ะ
สำหรับราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่สองนั่นก็คือชาวราศีสิงค่ะ
เปรียบดั่งแสงสปอร์ตไลท์แห่งความสำเร็จได้สาดส่องเข้ามาในชีวิตของชาวราศีสิงห์แล้วนะคะ
สิ่งใดที่ชาวราศีสิงห์คิดว่าไม่น่าจะได้งานไหนที่คิดว่าไม่น่าจะสำเร็จก็จะประสบความสำเร็จเหนือความคาดหมายค่ะ
รวมไปถึงในเรื่องของการเงินที่มีโอกาสสมหวังสูงมากเลยนะคะถ้าชาวราศีสิงค์ค่ะหวังในเรื่องของผลประโยชน์เงินทองเงินก้อนโชคลาภนั้นก็มีโอกาสที่จะได้สมใจปรารถนาค่ะ
ถ้าเราจะถามว่าราศีไหนที่ดวงชะตาดีมากที่สุดในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนะคะบอกได้เลยค่ะว่านั่นก็คือชาวราศีตุลนะคะ
สำหรับชาวราศีตุลเนี่ยเรียกได้ว่าดวงชะตาดีแบบเอาสิบล้อสิบคันมาฉุดก็หยุดไม่อยู่แล้วค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ
ที่เรียกได้ว่าใกล้ชิดความรวยเข้าไปทุกทีนะคะถ้าสมมติว่าชาวราศีตุลค่ะหวังในเรื่องของโชคลาภนะคะ
ก็มีโอกาสที่จะได้ค่ะในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีเรียกได้ว่าเงินในบัญชีของคุณเนี่ยจะพุ่งขึ้นอัพอัพอัพมีแต่ขึ้นอย่างเดียวนะคะ
หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีและมีโอกาสจะรวยในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนี้ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ